ส่วนการเลี้ยงส่งสามนักเตะไทยเมื่อวานนะครับ

ก็เลยมีการเลี้ยงส่งนะครับจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
โดยพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
นักเตะทั้งธีรสินแดงดานะครับ
กองหน้าธีรทรบุญมาทันนะครับแบ็คซ้ายแล้วก็ชนะทิพย์สงกระสิน

ซึ่งทางเจชนะทิพย์ก็ไปพร้อมกับคุณเมพิชนาสาขากรนะครับแฟนสาวด้วย
ในฐานะตัวแทนร่วมเหมือนกันนะครับของทางธีรสินแล้วก็ธีรทร
ซึ่งพลตรวจสมยศนะครับก็กล่าวอวยพรให้กับนักเตะทั้งสามคน
ประสบความสำเร็จรวมทั้งมีโอกาสไปเล่นในลีกยุโรปต่อไปในอนาคตด้วยครับ
นี่เป็นเครื่องชี้วัดหรือเป็นเครื่องบ่งบอกให้เห็นว่า
วงการกีฬาฟุตบอลไทยได้พัฒนาแล้วนะครับ เป็นที่ยอมรับของประเทศที่ เป็นแนวหน้าในเอเชีย
แล้วก็ สามารถไปสู่ระดับโลกได้วันนี้ก็ต้องขอขอบใจ ทั้งสามคนนะครับ
ทั้งเจทั้งอุ้ยทั้งอุ้มนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจ

เจริญยิ่งขึ้นแล้วก็ก้าวหน้ายิ่งขึ้น
เลยนะครับก็ก็นี่คือเหตุผลที่ที่ที่จัดมีงานเลี้ยงนี้ขึ้นมาครับ
สังเกตทางมุมขวาของจอให้ดีนะครับ

คือจะเป็นคนเดียวที่ทำให้ธีรสินนั้นยิ้มแบบสนุกได้คือชนะทิพย์นี่แหละนะครับ
แล้วก็จะต้องมีคุยกันเล่นยุกยิกนะฮะอยู่ไม่สุขตลอดเลย ครับ

ก็ดีแล้วแหละเพราะว่าคือเจจะได้มีเพื่อนด้วยในการใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคนที่เราลืมพูดถึงไป
ก็คือชาววัดวีรชาตินะครับ
ก็มีสี่คนนะครับแต่หลักก็คือสามคนที่คนก็จำ

ยินดีด้วยนะครับขอให้ไปได้ไกลกว่านี้นะครับ
ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกดีใจนะครับเป็นความฝัน
ซึ่งเชื่อว่าก็เป็นฝันของนักบอลทุกคนอยู่แล้ว
หมายก็คือต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ

ที่จะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้า

ก็กล่าวถึงเป้าหมายของตัวเองในซีซั่นหน้าว่า
พร้อมกับแซวนะครับมุ้ยกับอุ้มว่าอย่าลืมแลกเสื้อกับตัวเองด้วย

อีกหนึ่งคนกวินธรรมสัจจานันทร์
ผู้รักษาประตูของเมืองทองยูเนเต็ดก็เปิดเผยถึงสามเพื่อนร่วมทีมชนาทิพย์นะครับ
อาจจะมีผลกระทบกับทีมเนื่องจากทั้งหมดเป็นตัวหลัก

ปัญหาอยู่แล้วแหละแต่เพียงแค่ว่าทีมก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมไปแล้ว
แต่ว่าขึ้นอยู่กับผู้บริหารเป็นผู้ตัดสินใจ
ที่ผ่านมาก็มีทีมต่างประเทศติดต่อเข้ามา
แต่ถ้าเกิดเลือกได้ก็อยากไปค้าแข้งในยุโรปสักครั้งส่วนจะเป็นทีมไหนตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะครับ
คือตัวผมเองก็ตั้งเป้าว่าอยากไปเล่นต่างประเทศครับผมก็
คืออันนั้นมันก็เป็นเป้าหมายเป็นความฝันตั้งแต่ตั้งแต่พอเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพของผมนะครับแล้วก็
แต่ว่าก็มีทีมมาติดต่อแต่ว่าคืออันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสโมสรครับผม
แล้วก็เต็มที่ทุกครั้งครับ
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็จะมีฟุตบอลประเพณี
นะครับธรรมศาสตร์จุฬาก็ติดตามกันได้นะครับ
ซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีก็จะมีโอกาสถ่ายละสดให้ติดตามกัน
บอลประเพณีซึ่งโอ้โหมีนักเตะทีมชาติ
ครั้งนี้นี่โอ้มันซื้อตัวกันยกใหญ่เลยนะครับ
ทีมชาติเจอทีมชาติเนอะใช่ครับก็บู้กันมันนะครับ